คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของ

สาวมะปรางแล้วก็สาวเบลล่านะครับ
เมื่อวานี้มะปรางเองนะครับ

เข้าพบกับทางด้านของตำรวจ

ก็เข้าไปชี้แจง

ลักษณะของการเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์
รวมถึงเรื่องของการโฆษณา

ไม่ได้มีการออกแคมเปญต่าง
ไม่ว่าจะชงผอมหรือไม่ว่าจะเป็น

น่าจะเป็นคนที่โฆษณา

ตัวแทนหน่อยนะเตือนตัวแทนไปแล้ว

ถ้าเตือนครั้งเดียวไม่ฟังกัน
จะขอถอดออกจากแบรนด์ของเธอด้วยซ้ำ
คือตอนนี้มีตัวแทนอยู่ประมาณสิบแปดแห่ง

ในฐานะของเจ้าของบริษัท

แล้วก็เป็นนักแสดงเป็นหนึ่งในหุ้นส่วน
ร่วมกับเบลล่าบรานีผลิตและจำหน่ายอาหารเสริม

หลังจากที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา
กำลังพิจารณาว่ามีการโฆษณาเกินจริงหรือไม่
เนื่องจากมีการระบุสรรพคุณ
อาจเข้าข่ายแชร์ลูกโซ่
เพราะมีการเรียกเก็บเงินค่าสมาชิกด้วยนะครับ
โดยมะปรางกล่าวภายหลังการเข้าพบตำรวจ
บอกว่าในฐานะของเจ้าของบริษัท

แล้วก็ทะเบียนผลิตภัณฑ์ที่จดแจ้ง
กับทางออยอย่างถูกต้อง

และเธอขอชี้แจงว่าบริษัทเปิดจำหน่าย
เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมานี้เอง

ไม่ได้รับตัวแทนมากมาย
ไม่เข้าข่ายแชร์ลูกโซ่อย่างที่เป็นข่าว
ส่วนเรื่องของการอวดอ้างสรรพคุณนั้น
ไม่ว่าจะเป็นการอวดอ้างสรรพคุณ
หรือว่าสโลแกนที่ใส่ใหม่เข้าไปคำโฆษณาใหม่
อย่างเช่นชงผอมฉีกชงผอมจองสิทธิ์รวย
จนทำให้เกิดความเสียหายแล้วก็เป็นประเด็นข่าวขึ้นมานี้นะครับ
เธอบอกว่าทางเบลล่าแล้วก็ทางมะปราง
ไม่ได้เป็นคนคิดแคมเปญแบบนี้ขึ้นมา
ตัวแทนจำหน่ายน่าจะเป็นคนคิดแคมเปญแบบนี้มาเอง
ดังนั้นเธอเตือนไปถึงตัวแทนจำหน่ายว่าอย่างไร

รับของจากปางเนี่ยแค่ สิบแปด ท่าน นี่คือสัญญากับทางตัวแทนจำหน่ายของปางทั้ง สิบแปด ท่านนะคะ จะมีทั้งเลขบัตรประชาชนและอะไรต่างๆอยู่ในนี้หมด นี่คือ สิบแปด ท่าน สิบแปด ท่านนี้ค่ะเป็น
ผงชงผอม จองสิบรวย
ต่างๆนะคะ ซึ่งฟางเองเนี่ยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ
เป็นแบบนี้ค่ะก็คือโพสต์ในเฟสส่วนตัวของตานที่มีตัวแทนอยู่
แล้วก็เป็นของบริษัทนะคะ ก็คือให้ใช้แค่
ของเราเท่านั้นนะคะ โดยที่ห้าม
เอ่อทำโฆษณาเกินจริง แล้วก็เราจะตักเตือนหนึ่งครั้งหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะตัดสิทธิ์
จากตัวแทนทันทีค่ะ
แหละครับเธอบอกว่าส่งหนังสือเตือนกันไปแล้วนะครับ

ก็ตัดสิทธิ์เป็นผู้แทนจำหน่ายทันที
และในฐานะเจ้าของแบรนด์หากเกิดข้อผิดพลาดประการใด

อกจากนี้มะปรางยังบอกว่าได้ส่งสารในการผลิตของผลิตภัณฑ์
ไปให้ทางบริษัทเอกชนตรวจสอบ
ก็ได้รับการยืนยันมาแล้วว่าปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์

ขณะนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบของออยและกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับ
นี่มะปรางนะครับส่วนเบลล่าเขาจะแถลงต่อสื่อนะที่นัดกันไว้
คือ สิบสาม พฤษภาคมนี้
ส่วนทางด้านของพันธ์ตำรวจเอกชะนันพัฒน์ สารถวันแพทย์

ซึ่งเป็นผู้ที่รับเรื่องจากมะปราง
ก็เปิดเผยนะครับว่าเบื้องต้นสอบปากคำมะปรางไว้ก่อน
หากพบเข้าข่ายผิดก็จะส่งให้ออยดำเนินการตามหลักฐาน
ส่วนจะเรียกเบลล่าบรานี
นางเอกสาวคนดังที่ร่วมทำธุรกิจมาสอบปากคำหรือไม่นั้น
ยังไม่ขอตอบในตอนนี้นะครับ